วันนี้เป็นวันประกาศผลสอบในสิบตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับที่มีการตรวจสอบพบกระบวนการทุจริตการสอบแล้วก็ได้มีการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงหัวหน้าเครือข่ายแล้วก็มือปืนรับจ้างทำข้อสอบไปแล้วกว่า แปดสิบ คนโดยการทุจริตนี้นะครับทำเป็นขบวนการเราจะไปติดตามเบื้องลึกเบื้องหลังพฤติกรรม

มีผู้มารายงานตัวและผ่านทดสอบเข้ารับราชการทั้งสิ้นสิบคน แน่นอนว่าการทุจริตสอบนายสิบตำรวจนครบาลองค์กรใหญ่สำหรับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คงไม่มีผู้ใดกล้ากระทำเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวจึงสามารถวิเคราะห์ได้ว่า ขบวนการทุจริตการสอบนายสิบตำรวจนครบาลมีนายจีรพจน์ผายด้วงเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตปทุมวันทำหน้าที่เป็นหัวหน้าเครือข่ายด้วยความที่รู้จักมักคุ้นกับสถาบันกวดวิชาต่างๆเป็นอย่างดี
กับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีระดับหัวกะทิตามสถาบันกวดวิชาและมหาวิทยาลัยต่างๆเพื่อมาติวให้กับผู้ที่จะสอบบรรจุเข้ารับราชการพร้อมรับรองผลโดยให้นักเรียนนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีหรือที่เรียกว่ามือปืนนั้นทำหน้าที่เฉลยคำตอบในห้องสอบและให้ค่าตอบแทนหลักหมื่นบาทขณะที่ตัวนายจิรพจน์เองเรียกเก็บค่าใช้จ่ายหลักแสนบาทกับผู้ที่เข้าสอบนายสิบ เช่นเดียว
กันกับผู้เข้าลอกข้อสอบบางคนที่ได้ไปชักชวนเพื่อนมาร่วมขบวนการด้วย ซึ่งขบวนการทั้งหมดนี้ตำรวจได้ออกหมายจับไปแล้วจำนวน แปดสิบเจ็ด คน
โดยแบ่งเป็นกลุ่มแรกมือปืนรับจ้างทำข้อสอบจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน
และนายจีรพฤษหัวหน้าเครือข่าย หนึ่ง คน รวม ห้าสิบสอง คน
กลุ่มที่สองคือผู้ลอกข้อสอบที่ชักชวนผู้อื่น
และมีความผิดชัดเจนอีก สามสิบห้า คน
ส่วนวิธีการของนายจีรพฤษจะแบ่งผู้ที่เข้าสอบออกเป็นกลุ่ม

และจะมีมือปืนรับจ้างทำข้อสอบประกบอีก ยี่สิบห้า คน

เพื่อรับเลขที่นั่งสอบติดกันและง่ายต่อการลอกข้อสอบ
สิ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งต่อจากนี้
คือจะมีการเข้ารายงานตัวของนายสิบตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ที่ผ่านการคัดเลือกรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน

และตัวสำรอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน
ที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีในวันพรุ่งนี้

มีผู้ที่กระทำความผิดทุจริตสอบที่ถูกออกหมายจับจำนวน สิบ คน
ซึ่งหากตำรวจพบผู้กระทำความผิดเข้ามารายงานตัวตามขั้นตอน
ก็จะถอนสิทธิ์และเข้าจับตัวในทันที
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน